เสาทัพลักษณ์ทัพจันทร์จะพันร้ายเกิด

มีราหูตั้งรับอยู่ในราศีมีน
เพราะฉะนั้นเมื่อเสาทัพลักษณะมันไปเล็งลาหู
มันก็เข้าเกณฑ์พิควนะโชคใหญ่ในชนะสา
พระราหูหรือพระเสาจรเนี่ยต้องถึงกัน

มันก็แปลว่าเมื่อห้าปีที่แล้ว
เป็นจุดพีคสูงสุดของดวงชะตาชีวิต

แต่ไม่มีเวลาพักที่จะไปทำอะไรให้ตัวเองได้

อยู่ในช่วงประมาณ ห้า สี่ ห้า ปีที่ผ่านมา
แล้วหลังจากนั้นสามสี่ปีที่ผ่านมา
มันเกิดจุดเปลี่ยนที่อาจจะไปลงทุนหรือทำอะไร

เป็นจุดเปลี่ยนจริงที่จะเปลี่ยนจุดเปลี่ยนที่เปลี่ยนอะไรเลย

แสดงว่ามันธุรกิจมาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว

คนเนี่ยคนเนี่ยเขาชอบหาว่าอาจารย์เนี่ยไปตามเรื่อง

เพราะอาจารย์เป็นคนศรัทธาในวิชาที่ตัวเองมี

ไม่มีเวลาไปตามหรอกว่าดาราคนไหนทำอะไรยังไงไม่มี

เริ่มอยากจะเปลี่ยนงานมีสิ่งใหม่
ปีนี้ฮะต้นปีแล้วราศีไหน
ที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน
แล้วคุณจะรุ่ง
ราศีเมษกับราศีพิจิก ราศีเมษกับราศีพิจิก
เพราะว่าราศีเมษเนี่ยกรรมะเป็นมรณะมาจะครบสองปีแล้ว
แปลว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนมันบอกว่าถึงทางตัน

ว่ามันน่าจะถึงเวลาที่จะทำอะไรเพราะฉะนั้นเชียร์จะเชียร์มีราหูเล็งดวงชะตา
ในพื้นชะตาเดิมเขาจะถึงเวลาเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยจุดนี้ควรทำอะไรแล้ว
เหมือนกับมีอะไรมาบอกในใจว่าน่าจะทำอะไร
เวลานี้ราศีเมษกับพิจิกเนี่ยควรจะเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วดี
เชียร์ที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนหรือจุดเริ่มต้นทำ
เมื่อกี้ถามว่ารวยไหมใช่ไหม คือถ้าเกิดว่าดวงชะตาของแขกรับเชิญเห็นว่าไม่รวย
อาจารย์ก็จะไม่พูดว่าเออมาพูดเรื่องนี้ไม่ขยายความมันเห็นชัด
คือดวงชะตาจะรวยหรือไม่รวยมันก็มีอยู่ในพื้นชะตาเดิม
ไม่ใช่แปลว่าคนเกิดในราศีเดียวกัน จะรวยทุกคนถูกต้องไหม?
มันหมายถึงว่าดวงชะตาเดิมก็คือกรรมเดิมที่ทำนำมาเกิดแล้วก็มีดาวในพื้นชะตาเดิม
เช่นคนเกิดราศีกันดาวเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวสุก เป็นเหมือนกันหมดทั้งโลก
แต่ดาวสุกในในลักษณะราศีเกิดของคนเกิดปีต่างกันเดือนต่างกันมันอาจจะไปอยู่ต่างที่
เชียร์เนี่ยมีดาวสุกอยู่ในตำแหน่งที่เป็นราชาโชคลาพะ
แปลว่ากระดุมพระราพะในวันเดือนปีเวลาที่เกิด แล้วเป็นราชาโชคราชาโชคก็แปลว่าโชคใหญ่
ว่าดวงชะตานี้มีเกณฑ์ของฐานดวงชะตาเดิมเขาเรียกว่ารากเดิมที่จะรวย
แปลว่าอะไรแปลว่าโอกาสที่กำลังจะเกิดต่อจากนี้ไปเหมือนฝนที่ตกลงมาจากฟ้า
ไม่ใช่แปลว่าคนเกิดราศีกันทุกคนจะไปลองน้ำฝนได้เท่ากันบางคนมีแท้งบางคนมีกระมัง
บางคนมีขันบางคนมีทุกอย่างแต่นอนไม่ทำอะไรเลยถูกต้องไหม
เพราะฉะนั้นองค์ประกอบธาตุบัตรนี้ถ้าเชียร์รู้อย่างนี้ดวงนี้ต่อไปรวยอย่างเดียวเท่านั้น
โห ขอบคุณค่ะ เออตอนนี้มีลูกน้องกี่คนแล้วจากเป็นดารามีคนมาดูแลทำงานวงการบันเทิง
ทุกวันนี้บริษัทมีลูกน้องกี่คนแล้ว สามสิบคนที่ต้องรับ ผิดชอบชีวิตคนเนี่ยสามสิบคนก็ประมาณสามสิบค่ะ ได้ ประมาณประมาณ

ราศีนี้ทำธุรกิจแล้วดีไหมถูกโกงไหมอะไรไหม
โอ้ยเรื่องนี้ยังเจ็บปวดอยู่
จะพูดให้ฟัง ดวงชะตานี้ทำธุรกิจด้านของกินของใช้ของสวยงามดีมาก
ประสบความสำเร็จมากนะนี่คือรากของดวงนี้แล้วจะนำไปสู่ความรวย
แต่ดวงนี้เป็นดวงชะตาที่ไว้ใจคน ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่ไว้ใจคนและจะถูกคนโกง
ดวงชะตานี้เป็นดวงชะตาที่จะมีปัญหาเรื่องนิติกรรมสัญญาเอกสาร
ดังนั้นเชียร์จำไว้นะการทำธุรกรรมธุรกิจเลิกเริ่มต้นในการทำอย่าเอาความไว้วางใจ
ไม่เป็นไรพี่ยินดีได้หมดผลิตไม่ต้องเซ็นลิขสิทธิ์เป็นของเรา
ความรวยของเรากว่าจะรวยจริงมันไปเป็นของคนอื่น
คือจริงๆก็อย่างอย่างที่อาจารย์ว่าเลยคือแบบเหมือนอย่างที่เชียร์พูดไปตอนต้นด้วยซ้ำว่าเราเนี่ยค่อนข้าง เชื่อแล้วก็ให้สิทธิ์
ในในการที่ใครสักคนหนึ่งคนพนักงานคนนี้จะทำอะไรแล้วค่อนข้างให้ให้
โอกาสเขาในการทำเหมือนด้วยตัวเขาเอง

ที่เราก็โอเคเหมือนให้ความเชื่อใจเขาในการที่เขาจะไปทำการค้าขายไปขยายตลาดอะไรก็แล้วแต่
ซึ่งมันก็เป็นที่มาของปัญหาว่ากว่าเราจะมารู้ว่ามันเป็นลักษณะช่อกง
เงินไม่ได้เข้าถึงบริษัทเราแล้วเนี่ยโอ้มันมันเกิดเรื่องไปแล้วเป็นเป็นก้อนเงินใหญ่อย่างเงี้ย
เชียร์ยังเล็กน้อยนะ วันข้างหน้าจะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเชียร์นึกให้ดีนะขนมปังหนึ่งชิ้นยามไม่มีกินแบ่งกันกินได้
ในขณะที่ดำเนินธุรกิจทำธุรกิจไปเราทำได้เขาเราเปิดเต็มที่เขาเห็นเขาโลภ

เชียร์รับเอาคนที่คุ้นเคยผูกพันสัมพันธ์
แต่ก็จะมีไอ้เจ้ากรรมในเวรแทรกเข้ามา
เพราะฉะนั้นเชียร์จะต้องมีกฎกติกาเงื่อนไข
ระมัดระวังหุ้นส่วนระมัดระวังต้องมีบริษัท
สอบบัญชีที่เราไว้ใจที่วางแผนบริหารบัญชีและธุรกิจ
คุณจะแม่นหรือเปล่าก็ไม่รู้แม่นหรือเปล่าไม่รู้
แต่ก่อนเข้ารายการที่คุณจะทักเขาเขาเพิ่งโดนโกงมาสดๆร้อนๆเลยฮะ

ราศีที่มีโอกาสโดนโกงนะคือดาวพฤหัสบ
ดีตอนนี้โคจร เข้าจะ

เพราะฉะนั้นราศีที่มีโอกาสโดนโกงคือราศีมีน
ราศีมีนเนี่ยในช่วงประมาณเดือนมกราถึงมีนาจังหวะที่หนึ่ง
จังหวะที่สองตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ไปจนถึงกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบ
จังหวะนี้ชาวราศีมีนมีโอกาสหลงตัวเองหลงผิดคิดผิดและถูกโกง

เชียร์ที่คำพรเป็นดาราผู้หญิงอีกคนนึง
ที่มีข่าวน้อยมากเรื่องความรัก
ปกติถ้าสมมุติเป็นนางเอกเขาจะต้องมีความรักกับพระเอกกับคนนู้นคนนี้
มีความหมายสองประการหนึ่งเงียบไม่มีใครรู้
เข็มเงียบแต่ฟาดเรียบนะจ๊ะ
สอง คืออย่างนี้นะ
ในดวงชะตาก็รู้แล้วว่าคนเกิดราศีกันพิจิกมีนสามราศีนี้มีปัญหาเรื่องความรัก

ดาวคู่ครองเขาเรียกปัตตนิมรณะ
ผิดหวังในความรักที่พึงปรารถนา
สุดท้ายผิดหวังเจ็บแล้วจำนี่ยังไม่ลืม เคยเจ็บแล้วจำกับผู้ชายไหม เคยมีแฟนผู้ สุด

พื้นชะตาของทุกคนพึงปรารถนาที่จะมีความรัก
ความรักนั้นก็คือความรักในทางชู้สาว

เท่ากับเปิดพื้นที่แห่งรอยกรรมเข้ามากระทำทันที

หมายถึงว่าถ้ามีความรักแล้วเอาความรักเป็นสารณะ

หุดหงิดเสียอารมณ์มีปัญหา
แปลว่าถ้าเกิดจะมีอย่าไปบอกให้ใครรู้
แอบแอบรักไม่มีใครรู้
แล้วเผื่อใจดวงชะตานี้คือความรักคือรอยด่างของชีวิต

ความรักที่เปิดเผยดุดคนอื่นที่เป็น คือรอยด่างหรือรอยดำของชีวิต
เพราะฉะนั้นรู้นะว่าจะมีชีวิตรักยังไงรู้นะ รู้อ่าถ้างั้น รู้ค่ะ

งานบันเทิงกับงานธุรกิจไปคู่กัน work ไหม
เวิร์คมาก แต่บอกแล้วนะจุดดวงชะตานี้
อาจารย์เห็นดวงชะตาแบบนี้มาเยอะนะเชียร์
การที่มันจะไปได้เนี่ยต้องใช้การบริหารและการจัดการและวางแผน

ห้ามคิดว่าโอ้โหปีนี้ดีแล้วลุย

ปีไหนดีจึงจะต้องปรึกษาแม่ว่าไง
แฟนคลับว่าไงหรือคนที่ปรึกษาเราว่าไง

ทำเอง อย่าเพิ่งพลาดเลย
ขณะนี้แล้วมันจะพลาดตอนดีด้วยนะ

สุขภาพเป็นยังไงบ้างได้ข่าวพักผ่อนน้อย
ดวงชะตาเนี่ยดาวอายุของเชียร์เนี่ย
คือดาวเสาดาวอายุเป็นราชาโชค
ว่าเชียร์เนี่ยเป็นคนสุขภาพแข็งแรงไม่เป็นอะไรง่ายแต่มันมีอย่างนะจะเป็นโรคอยู่โรคเดียว

เออเป็นโรคประสาทโรคประสาทก็คือโรคย้ำคิดย้ำทำ
บางเรื่องไม่น่าจะเอามาวนก็มาวนแล้วบางทีก็เป็นโรคหลงลงลืม
อยู่ก็เกิดอาการเหมือนสมองหายไปอะเออทำไมอย่างเงี้ย หนูกลัวแล้วอาจารย์

หมายถึงว่า บ้าพี่บ้าคิดไปเอง ย้ำคิดย้ำ แต่เป็นอย่างหนึ่งก็คือแบบอยู่ดีสม

อยู่ดีแบบฟึบหายแล้วก็ เออเลยแบบเอาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็จะค่อยกลับมาได้ใหม่อย่างเงี้ยอืม ให้ไป หาถาม คำถามหนึ่งมีคน

นอยไหมลูก โอ้แต่ก่อนนอยมากเลยนะคะ แต่ก่อนนอยซะจนแบบรู้สึกแบบชีวิตไม่มีความสุขเลย
เพราะว่าแบบบางคนอย่างนี้คือเขาเขาจะไม่ได้แค่สงสัยนะคะ
แต่เขาจะมองว่าเราเป็นแล้ว มองเลยว่าไอ้เนี่ยเป็นทอม
ตัดสินไปแล้วอย่างเงี้ยแล้วซึ่งแบบสิ่งหนึ่งที่เรา
คือเราเนี่ยชอบคนโดยเฉพาะผู้ชายจะชอบผู้ชายที่แบบ
ให้เกียรติผู้หญิงสุภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ากลายเป็นว่า
พอเขามองเราเป็นทอมเขาจะมองเราเป็นเพื่อนชาย
แล้วการปฏิบัติเนี่ยมันจะมาแบบเฮ้ยวะเว้ยอะไรอย่างนี้
ไม่ใช่แล้วเชียร์โกหกแล้วเชียร์ชอบผู้ชายที่เป็นคน
สะอาดสุภาพมีความรู้มากกว่าตัวเองที่เป็นผู้ใหญ่นั่นแหละ
แต่ก็มีอารมณ์ขี้เล่นสนุกสนานตลกโปกฮาแล้วก็ชอบคนอารมณ์
ด้วยเนี่ยเออ คือนี่ชอบ
เป็นนางเอกนะเราอะทำไมหัวเราะเป็นม้าเลยนั่ง เป็นจังหวะ comedy ขึ้นมาค่ะ
อย่างอย่าเผลอนะความที่เชียร์เป็นคนผงผังเออะ
ก็จะมีผู้หญิงมาแอบรักแอบชอบแต่ชอบอยากให้เมียเป็นผัว
มันก็จะมีคนที่เห็นลักษณะเชียร์
เขานึกว่าเชียร์เป็นผู้ชาย นึกว่าเชียร์เป็นอารมณ์ผู้ชาย

ปรากฏว่าอ๋อเปล่าเขาเป็นทอมที่ชอบทอม

ชอบทอมเออประมาณนั้นก็เออก็แปลกดีชีวิตเรา เหมือนกันเออเอาเหอะ
จะชอบอะไรก็ขอให้หนูมีความสุขค่ะลูก
เราทำบนความสุขของเราโดยที่เราไม่ได้ไปทำร้าย

คืออยากอยากรวยเพื่อเอาเงินไปช่วยเหลือคนได้เยอะ
อยากได้ของเสริมความรวยไหม ธุรกิจต้องประสบความสำเร็จนิดนึง
สมบัติพญานาคาราชแจกพญานาคด้วย

มีเหตุมีภัยเจอราหูทรงคุดกระจายออกไป โอ้โห

ไปอธิษฐานดีนะบอกขอให้เทพราหูไปดนใจให้เจ้าไอ้ลูกหนี้อะ

เผื่อได้แรงบันดาลใจให้แรงบันดาลใจคนดู
คือการการการอยู่ร่วมกัน
เราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมกลุ่มใหญ่เนี่ย

คือเชียร์ไม่อยากให้มองว่าบางทีคนเราเนี่ยมันจะมีจุดสูงจุดต่ำของชีวิตอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อยู่ดีวันหนึ่งเราประสบความสำเร็จขึ้นมา
รู้สึกว่าเราฉลาดเราเก่งเนี่ยอย่าลืมว่าเราเป็นใคร
แล้วก็อย่าลืมที่จะรับฟังคนรอบข้างของคุณด้วย
เพราะว่ามันไม่มันมันไม่เคยมีหรอกค่ะกับใครที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง โดยไม่แคร์ใครเลยแล้วมันจะมีความสุข ไม่เสียดายเวลาที่
เชียร์เรียนรู้ประสบการณ์ในวงการบันเทิง ตลอดระยะเวลาหลายปีที่อยู่มา มันทำให้เชียร์เข้มแข็งขึ้น แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปในหน้าที่อื่น ๆด้วย
ถ้าเรากำลังประสบความสำเร็จอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง
อย่างเขาครั้งหนึ่งประสบความสำเร็จอยู่กับนางเอก
แต่เขากลับไม่คิดที่จะยึดติดกับความสำเร็จของเขา
วันนี้เขาเปลี่ยนบทบาทเป็น นักธุรกิจคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จ
ในขณะที่สิ่งที่เขาทำอยู่มาตลอดตั้งแต่เด็ก

ตัวคุณเองนะฮะวันนี้คิดก่อนคิดอะไรบ้างหรือยัง
รายการนี้เนี่ยเราได้รับเกียรติจากดารา ที่ยินดีมาร่วมรายการ
แล้วให้ความรู้ ให้ความเป็นชีวิต
แล้วอ่านชีวิตโดยไม่มีสคริปต์ในส่วนของผม
เพื่อให้ชีวิตของคนนั้นเป็นแนวทางเป็นองค์ความรู้
เป็นรูปแบบที่เอาไปวางแผนชีวิต

เกิดในราศีเดียวกันอย่างเช่นราศีกัน
ค่ะน้องเชียร์ที่คำพรค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์กทะลุดาวคุณผู้ชมค่ะพฤหัสบดีหน้าเจอกันค่ะ

วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เป็นแชมป์โอลิมปิกคว้าเหรียญโอลิมปิก

ชื่นชมกับเงินติดการพนันจนหมดเนื้อหมดตัว

คนมีดาวคู่นี้แปลว่าอุบัติเหตุผ่าตัด

เจ็บหนักสุดตอนกลับมาจากโอลิมปิกปี

ก็ต่อเมื่อคุณติดผู้หญิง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

ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นกาลีเพราะฉะนั้นเพื่อนส่วนมากจะอับปรีหาดีไม่ได้
ยามตูมีผีผอมตอมกันยามลงแตกผีอ้วนชวนกันหนี

คุณพยักหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่พูดนี่คือ